การแสดงระบำช้างผ้าจะมีการจัดรูปขบวนตำแหน่งการรำ
โดยรูปขบวนรำในพื้นที่การแสดงจะจัดเป็นแบบครึ่งวงกลม
มีนักแสดงหญิงที่เป็นคนฟ้อนรำอยู่ด้านหน้า
เรียงสองแถวแถวละสี่คน
และมีนักแสดงที่แสดงเป็นช้างอยู่ข้างซ้ายและขวา
ด้านหลังของนักแสดงฟ้อนรำหญิงก็จะมีนักแสดงที่ถือตุง
โบกสะบัดตุงอยู่ด้านหลัง
ส่วนสลากคล้องและสลากกลองสามารถเคลื่อนย้ายหรือขยับจัดได้
ไม่ระบุพื้นที่อย่างชัดเจนซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ใช้ในการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน